ละค่ะวันนี้ข่าวของเราอัดแน่นมากเลยนะคะ
เริ่มที่ข่าวแรกค่ะวันนี้ค่ะบันเทิงไทยรัฐนะคะได้มีโอกาสไปพูดคุยกับคุณนุ๊กสุธิดาค่ะ
หลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลนะคะกับการเข้าไปรักษาตัวด้วยโรคมะเร็งค่ะคุณผู้ชมนะคะ
นี่ถือเป็นการเปิดใจครั้งแรกนะคะแล้วก็ที่แรกของคุณนุ๊กเลยล่ะค่ะ
ตอนแรกที่เรานำเสนอไปนะคะว่าคุณนุ๊กป่วยเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง
แต่หลังจากพูดคุยกันแล้วนะคะปรากฏว่าจริงเนี่ยเธอป่วยด้วยโรคมะเร็งไทรอยด์ค่ะคุณผู้ชม
คือมันลามไปถึงต่อมน้ำเหลืองนะคะซึ่งคุณนุ๊กเล่าว่าตอนรักษาเนี่ยคุณหมอเลาะคอเลาะคอตรงเดี๋ยวได้เห็นรอยนะคุณผู้ชมนะคะ
เพื่อผ่าไทรอยด์ผ่าออกมาเจอก้อนเนื้อถึงสิบเจ็ดก้อนด้วยกันค่ะ
ตัดออกมาทั้งหมดเนี่ยสิบเจ็ดจุด
เรียกว่าเลาะออกมาเป็นพวงเครื่องในไก่ทั้งหมดเลย
ตอนนี้สิ่งที่ต้องทานเปลี่ยนไปเลยตลอดชีพก็คือฮอร์โมนไทรอยด์เพราะเราไม่มีแล้ว
ก็จะต้องไปอัลตราซาวด์ไปเช็คทั้งหมดว่ามะเร็งหรือความเสี่ยงต่างๆเนี่ยมันมันหมดไปหรือยังอะไร
ถ้าไม่หมด ก็ต้องกลืนอีกรอบหนึ่ง นะคะ
อย่างที่บอกไปค่ะนะคะหลังจากที่รักษาด้วยการกลืนแร่ค่ะ
ก็คือเธอออกมาพักอยู่ที่บ้านพี่โก้ธีรศักดิ์ก่อนนะคะ

มีเสียงเมาส์นะคะว่าคุณนุ๊กเนี่ยป่วยหนักขนาดนี้เนี่ย

ทำไมถึงมีแต่เพื่อนสนิทมาดูแลนะคะ
ไปฟังความรู้สึกทั้งหมดจากคุณนุ๊กกันเลยค่ะ
ไม่ได้กลับบ้านเพราะว่ากลัวจะไปสู่น้องอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะคุณหมอบอกว่า
แล้วก็พวกสตรีมีครรภ์ที่แบบไปกอดเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลูกเราก็ไม่ได้เด็กแบบเบาะค่ะแต่ว่าเหมือนคุณพ่อเขาอะค่ะ
แล้วเราด้วยแหละก็ห่วงว่าแบบ

ใช่เพราะว่าน้องอดำก็สามขวบ
นางเหนื่อยมากนางบอกอย่างเงี้ยเพราะว่าดูแลเด็กสามคน
เราก็แบบว่าต้องทำกับข้าวให้สามมื้อนาง
นางก็บอกนางเหนื่อยมากเหนื่อยจริงอะไรอย่างนี้
เราก็เลยรู้สึกว่านี่แหละฉันก็เหนื่อยแบบนี้แหละ

นะคะต้องบอกว่ารอยยิ้มของคุณนุ๊กเนี่ยใจสู้จริงนะ
แล้วก็ยังส่งกำลังใจให้กับเพื่อนร่วมรุ่นนะคะ